พาคุณผู้ชมไปดูที่จังหวัดมุกดาหารกันหน่อยนะคะตำรวจนี่วิ่งกันวุ่นเลย
เพราะต้องคุมตัวชายคลั่งคลั่งยาเมายาหลอนยา
ชาวบ้านต้องมาแจ้งบอกเห็นผู้ชายเนี่ยวิ่งผ่านไปผ่านมาตรงถนน
กลัวจะโดนรถชนตำรวจไปเจอตัวพูดคุยอะไรก็ไม่รู้เรื่องเลยนะคะ
รู้แค่ว่ามีคนจะไล่ยิงเลยต้องวิ่งหนีออกมา
เสพยาบ้าทุกวันวันละสามเม็ดเสพมาได้สี่ถึงห้าวันแล้ว
เพราะมีญาติเอามาให้ทีนี้หลายคนเห็นคลิปแล้วเขาบอกว่า
โอ๊ย ไม่รู้จะพูดคำไหนดีอะเพราะห่มผ้าเหลืองมาเลยค่ะ
ผมถืออุ้มครับผม ผมถืออุ้ม
นั่งลงนั่งลงนั่งลง บอกอยู่ออกมาเดี๋ยวสองไหล
ผมจะรับผมครับ
จักซื้อกันซ้ำยังว่าหูจักกัน คุยกัน ครับ เสพาต้องกันบ่ เบิ้ลแล้วนะ
พาเจ้าหน้าที่ไปได้บ่ไปเบิ่งนะ
บ่เอาบ่อะไร มือละสองสามเม

แล้ว มาจำพรรษาอยู่นี่
คือเอาจริงก็พูดไม่รู้เรื่อง
ผมถูกอุ้มผมถูกอุ้มถูกอุ้มมาครับ

คือสุดท้ายตำรวจบอกโอ๊ยใส่สบงแล้วทรงยาบ้าขนาดนี้
มันไม่ได้แล้วล่ะพูดจาวกไปวนมาไม่รู้เรื่องเลยนะคะ
คือชาวบ้านเขามาแจ้งตำรวจบอกว่ามีพระสงฆ์เดินข้ามถนนไปมาที่ถนนสมุทรศักดารักษ์
ลักษณะเหมือนเมายาพูดจาไม่รู้เรื่อง
ตอนคุมตัวเนี่ยก็โวยวายขัดขืนตลอด
ทราบชื่อคือนายวีรวุฒิพานราชนะคะอายุสี่สิบเจ็ดปี
ขนาดนี้ไม่ต้องเรียกพระแล้วเนอะอันนี้น่าจะต้องอาบัติแล้วนะคะ

นายวีรวุฒิคนนี้นะพูดจาวกไปวนมาไม่รู้เรื่อง
จับใจความได้ว่าบวชมาตั้งแต่ปีห้าสี่
นับนิ้วดูนี่บวชมาสิบสองปีแล้วนะ
แล้วบอกช่วงโควิดระบาดเขาหนีออกมาทุดง
แล้วมาเจอสำนักสงฆ์แห่งหนึ่งที่บ้านนาเวียงแก่
ที่อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารก็จำพรรษาอยู่ที่นั่น

ก็เลยวิ่งหนีออกมาจากสำนักสงฆ์จะไปร้องเรียนกับศาล

เสพอะไรว่ามาสิโดนตัวไหนมาพูดมาเลยดีกว่า

อ้างว่าได้จากญาติโยมที่นำมาถวายค่ะ
เพิ่งลองเสพได้สี่ห้าวันเองโยมว่าอย่างนี้
ตำรวจตรวจหาสารเสพติดในปัสสาวะแล้ว
แล้วก็คุมตัวไปที่วัดศรีบุญเรืองแล้วนะคะ
ก็ต้องให้เจ้าคณะจังหวัดมุกดาหาร
พระราชรัตนโมลีหรือว่ามหาสมยงเป็นคนศึกให้นะคะ
แล้วก็นำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ
อย่าลืมขยายผลต่อให้หน่อยนะ ไปเอายาบ้า ใช่ค่ะ